มาดูเขตหนึ่งนะฮะก็ขุดแล้วก็ยังเจออีก
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ให้กรมศิลปากรเข้ามาตรวจสอบแล้วนะคุณ
พบตรงนี้เป็นแหล่งที่มนุษย์เคยอาศัยอยู่
เป็นแหล่งโบราณ สามพัน ปีเลยคุณ
นี่ฮะสิ่งที่ทางกรมได้เข้ามาตรวจสอบนี่เป็นการตรวจสอบครั้งใหม่แล้วนะคุณนะ
ก่อนหน้านี้ในพื้นที่ดินตรงนี้นะครับพื้นที่ของคุณลุงสมเกียจบริบูรณ์หรือว่าลุงแจ้งนะฮะ
ลุงแจ้งเนี่ยนะครับอยู่ในพื้นที่ตำบลศรีบัวทองอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองในพื้นที่หมู่ห้านะครับ
แต่ก่อนเนี่ยคุณลุงเคยขุดหน้าดินขายแล้วก็เจอฮะเมื่อปลายปีที่ผ่านมาเจอครับ
เจออะไรรู้ไหมคุณโครงกระดูกมนุษย์ฟอสซิลสัตว์แล้วก็มีเหมือนพวกเป็นมีดเป็นขวานหินเป็นเครื่องปั้นดินเผาจำนวนมาก
ขุดดินลงไปแค่ประมาณเมตรห้าสิบเซนเองคุณ
ตอนนั้นคุณลุงก็หยุดขุดนะครับแล้วก็แจ้งให้ทางจังหวัดอ่างทองทราบ
ทางจังหวัดก็ส่งมาเลยฮะนักโบราณคดีของกรมศิลปากรเข้าตรวจสอบวัตถุโบราณที่ขุดได้จากพื้นที่ของคุณลุงแจ้ง
แล้วก็แจ้งคุณลุงไว้แบบนี้บอกว่าคุณลุงตรงนี้นะเป็นแหล่งโบราณคดีสมัยก่อนประวัติศาสตร์อายุราว สามพัน ปี
เจ้าหน้าที่กรมศิลปากรก็มาทำการสืบค้นแหล่งโบราณคดีตรงนี้จนเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วคุณ
คืนพื้นที่ให้กับคุณลุงอ้าวคุณลุงแจ้งเอาพื้นที่ของลุงกลับคืนไปเจ้าหน้าที่เนี่ยเก็บรวบรวมสิ่งต่างๆที่ขุดเจอได้ครบหมดแล้ว
ทีนี้คุณลุงแจ้งนะฮะก็ทำการเกษตรต่อสิครับขุดดินเพิ่มเติมเพราะจะเอาพื้นที่ตรงนี้ให้เขาเช่าทำนาทำไร่ นะฮะ ค่ะ
ปรากฏว่าขุดไปก็เจออีกคุณ เจอโครงกระดูกมนุษย์โบราณเพิ่มอีกบริเวณใกล้เคียงกับขุดที่จุดที่ขุดพบเจอเมื่อปลายปีที่แล้ว
ทีนี้ครับก็เลยนี่เลยฮะตั้งเต็นท์คุณ ตั้งเต็นท์นะฮะเอามุ้งสีฟ้ามาพันไว้โดยรอบ ทำมาเป็นเต็นท์คลุมเลยนะครับแล้วก็คุณบอกว่ามีเก้าโครงกระดูก สภาพเนี่ยสมบูรณ์สามโครง ค่ะ อืมค่ะ
คุณลุงครับ เอามาขึ้นบ้านเลยเนี่ย โอ้โหนะฮะลุงแจ้งบอกว่าทีนี้อยากให้ทางราชการเนี่ยมาตรงนี้อีกนะฮะแล้วก็ถ้าจะทำเป็นพิพิธภัณฑ์เพื่อที่จะเก็บรักษาของโบราณเหล่านี้ไว้ก็ได้นะ เออ
ลุงแจ้งบอกแบบนี้นะครับเรื่องนี้ไปถึงวัฒนธรรมจังหวัดอ่างทองนะครับซึ่งทางด้านของวัฒนธรรมจังหวัดคือนางสาว นิธการคุณวัชรกิจลงพื้นที่มาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับมาดูว่าโครงกระดูกโบราณที่พบและลุงแจ้งเอามาเก็บไว้นะฮะตั้งเต็นท์คุมอะไรแบบนี้มีหลังคาคุมเรียบร้อยแล้วแล้วพร้อมจะให้เป็นพื้นที่สร้าง